ฟุตบอลทีมชาติไทยครับลงฝึกซ้อมเพื่อเตรียมแข่งขันชิงแชมป์อาเซียน
ก็มีนักเตะมาครบ ยี่สิบสี่ คนนะครับ
กัปตันทีมอย่างธีรทรบุญมาทันเนี่ยตามมาสมทบ

ก่อนการซ้อมธีรทรแนวรัฐวัยสามสิบสอง
ก็บอกว่า พร้อมเสมอครับเวลาถูกเรียกมาให้เล่นทีมชาติ
แต่จริงก็ยังกังวลเรื่องของภรรยาที่ตั้งคันลูกคนที่สองนะครับ
แล้วก็ต้องดูแลลูกอยู่คนแรกอยู่ด้วยเหมือนกัน
ก็ต้องขอบคุณภรรยานะครับที่เข้าใจ
รวมถึงยังซัพพอร์ตเรื่องต่างนอกสนาม
แล้วก็ขอบคุณทีมชาติที่เรียกเข้ามาติดนะครับ

ทีมไทยก็มีโปรแกรมในการที่จะอุ่นเครื่องสองนัดนะครับ
เจอเมียนมาแล้วก็ไต้หวันครับสิบสี่แล้วก็สิบเอ็ดธันวาคม
เวลาสองทุ่มครึ่งที่ธรรมศาสตร์สเตดียมนะครับ